ยังมีอีกหนึ่งอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะที่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูค่ะ
เมื่อมีคนใช้เน็ตรายหนึ่งเนี่ยโพสต์คลิปสุดหวาดเสียว
จอดติดไฟแดงอยู่ดีดีเนี่ยนะคะก็มีรถคันหนึ่งเสียหลักพุ่งเข้ามาเลยค่ะ
ยังดีนะคะที่มีเกาะกลางถนนกั้นเอาไว้ทำให้รถและคนเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บ
แต่คู่กรณีที่เสียหลักแล้วพุ่งมาชน

คลิปอุบัติเหตุสุดระทึก
ถูกบันทึกเหตุการณ์ไว้โดยกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
ซึ่งขณะนั้นรถคันดังกล่าวกำลังจอดรอสัญญาณไฟจราจร
แต่จู่ๆก็มีรถยนต์สีบรอนเงิน
เสียหลักพุ่งข้ามเลนเข้ามาหารถของเธออย่างจัง
แต่โชคดีมีเกาะกลางถนนกั้นไว้
ทำให้ปลอดภัยทั้งคนทั้งรถ

เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
บริเวณทางเข้าสำนักงานเทศบาลนครอ้อมน้อย

โชคดีมากที่หลังเกิดเหตุไม่ได้รับอันตรายใด

ขณะที่ฝั่งของชายหญิงคันที่อยู่ในคลิป

รถคันดังกล่าวอยู่ในสภาพพังยับ
กระจกหน้ารถแตกเสียหาย

คนขับรถเก่งคันที่อยู่ในคลิปเล่าว่า

ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งย่านเพชรเกษม
ระหว่างที่มาถึงช่วงแยกวัดศรีสำราญราชบำรุง
อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร

ปรากฏว่าถูกรถเก๋งคันยี่ห้อมัสด้าสองสีฟ้าน้ำทะเล

ได้ตัดสินใจเหยียบเบรกอย่างกระทันหัน
เสียหลักไปชนกับเกาะกลางถนนเข้าอย่างจัง

ส่วนตนเองและแฟนสาวที่นั่งมาพร้อมกัน
ได้รับบาดเจ็บตามร่างกาย
ไฟมันเขียวพอดี ผมก็เลยขวาไป

แล้วพอตรงผมมันก็ว่างผมก็ขับไปใช่ไหมครับ
แล้วทีนี้พอ รถมัสด้าคันที่เขาปาดผมอะ
เขาติดกำลังตามรถคันที่มันติดไฟแดงอยู่
แล้วทีนี้พอยังไงไม่รู้เขาตบไฟไล่เสร็จเหมือนเขารีบ

ก็เลยเข้ารถก็แถเข้าไปเกาะกลางเลยครับ

ถ้าเกิดเขาออกมาหน่อยครับผมว่าน่าจะโดนรถเขาครับ

เพราะว่าผมก็ประมาทด้วยส่วนหนึ่ง
แล้วก็เขาก็ด้วยประมาทร่วมอะครับ

หลังเกิดเหตุมีพลเมืองดีช่วยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ขณะที่คู่กรณีมัดด้าสองสีฟ้าน้ำทะเลที่ขับปาดหน้านั้น
อยู่ระหว่างการติดตามภาพรถต้องสงสัยจากกล้องวงจรปิด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน